มาดูความน่ารักของพี่ทีน้องพีและพ่อพ่อกันหน่อย

มีแฟนคลับล้อมหน้าล้อมหลังคุณผู้ชมค่ะนี่
บอกเลยนะคะว่าไม่เสียยี่ห้อดาวติ๊กต๊อกรุ่นจิ๋วนะจ๊ะ
เดินไปไหนก็มีพี่เอฟซีส่งเสียงสองเสียงสาม

ต้องเสียงสองเสียงสามส่วนพ่อเองก็ไม่น้อยหน้า
คอนเสิร์ตดีทูบีคุณผู้ชมจบไปแล้ว

โดยเฉพาะการมาของพี่บิ๊กผ่านเทคโนโลยี
ที่มันเติมเต็มความรู้สึกแล้วก็ความคิดถึงของแฟนคลับได้อย่างดีเลยนะคะ
ตอนจบคอนเสิร์ตระหว่างที่พี่แดงกับพี่บีมเนี่ยเขากอดกัน
มันจู่เนี่ยมีเสียงไมค์หอนขึ้นมาเลย
ภาษาง่ายคุณผู้ชมไมค์หอนแล้วมันดังวูดอย่างนี้
คืออยู่ดีมันไม่มีสาเหตุจริงอะ

พี่บีมบอกว่าจริงตอนนั้นเนี่ยไม่ได้ยินนะ
มาเห็นอีกทีก็คือในคลิปย้อนหลังนี่แหละ
ก็ยอมรับว่ารู้สึกอย่างที่ทุกคนคิดเลย
แต่อีกมุมหนึ่งก็พยายามเข้าใจว่า
มันน่าจะเป็นเรื่องของเทคนิคหรือเปล่า
เพราะไม่อยากให้ใครมาคิดว่าพี่บิ๊กเนี่ยถูกรั้งเอาไว้
ในขณะที่อีกคลิปหนึ่งลูกชายฝาแฝดน้องพี
อันนี้ก็เป็นเรื่องความเชื่อสู่บุคคลนะคุณผู้ชมเนาะ
เดี๋ยวเราไปฟังความรู้สึกของพ่อกันหน่อยค่ะ
คือน้องพีเขาเป็นเด็กที่ค่อนข้างแบบว่าช่างถามช่างสงสัย
บางทีเขาอาจจะเคยได้ยินคุณแม่เขาหรือว่าพี่เลี้ยงพูดหรืออะไรอย่างนี้
ก็คือเหมือนได้รับคำตอบแล้วแต่เขาก็ยังอยากถามอีกอะไรอย่างนี้
เขาก็แค่ตอบว่าอยู่ในที่ที่มันสวยงามอะไรอย่างนี้
คือมันเป็นคำถามที่แบบคำตอบที่แบบน่าจะเป็นผู้ใหญ่คิดมาแล้วมากกว่า
เราไม่คิดว่าจะให้คนรู้สึกแบบนั้นคืออยากจะอธิบายเดี๋ยวคนคิดว่าแบบ
พวกเราแบบดึงเขาไว้หรืออะไรอย่างนี้ตลอดเวลาคือมันไม่ใช่อย่างนั้นเลยครับ
อยากให้คนแบบเข้าใจตรงจุดนี้มากเลย
แล้วผมก็ไม่อยากให้แบบคนคิดถึงในเรื่องแบบวิญญาณผีสางใดเลยอะ
ผมว่ามันเป็นแบบความคิดถึงกันดีกว่า
จริงพ่อเขาไม่อยากให้คิดไปในแนวนั้นนะ
แต่ว่าน้องพีเองเนี่ยเขาก็ไม่เคยได้ยินชื่อของอาบิ๊กอะไรแบบนี้มาก่อน

เออแล้วก็เป็นเรื่องที่แบบว่าเอออัศจรรย์ใจเหมือนกันนะคะ